ดูเรื่องนี้ดีกว่าค่ะไม่มีความสุขเลย

เขาบอกว่าถูกบริษัทฟาร์มเห็ดที่สกลนครหลอก

คุณกันจอมพลังเข้ามาช่วยนะคะ
นำผู้เสียหายหกสิบกว่าคนนะคะ
สวนสอบสวนอาทยากรรมทางเทคโนโลยี

ชวนให้ไปลงทุนทำฟาร์มเกษตร
ในรูปแบบฝากเลี้ยงเห็ด
คล้ายกับว่าคนลงทุนจะเป็นเจ้าของโรงเพาะเห็ด
ทางฟาร์มจะดูแลให้

รอรับผลตอบแทนผลตอบแทนสูงมาก อืม

เดี๋ยวเขาจะดูแลให้ปลูกให้อะไรให้รอรับเงินอย่างเดียว

นอกจากนี้มีการชวนลงทุนรูปแบบ

ฟาร์มกัญชา ฟาร์มกระท่อม
โอ้ได้หลายฟาร์ม ก็เลือกเลยจะฟาร์มไหนอะ

ครับ นางสาวบีนามสมมุติอายุยี่สิบเจ็ดหนึ่งในเหยื่อบอกว่า
เธอไปเจอธุรกิจนี้ผ่านทางเฟซบุ๊คเมื่อปีหกสอง
ก็โฆษณาดูน่าเชื่อถือมากเลย
มีรูปฟาร์มมาโพสต์เอาไว้
แล้วก็อ้างถึงคนมีชื่อเสียงเยอะมาก

ตอนนั้นสามีเธอไม่ยอมให้เอาเงินไปลงทุน
กันยายนปีหกสี่สามีเสียชีวิตกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว

ตัดสินใจอยากลงทุนอยากทำงานอยากได้เงิน

ลงทุนเพาะเลี้ยงเห็ดกับฟาร์มเห็ด
ก้อนแรกที่ลงทุนคือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท

ลงทุนปลูกกระท่อมบ้างอะไรบ้าง
เธอบอกว่าเธอจะต้องได้รับเงินปันผล

ครั้งแรก ยี่สิบห้า กรกฎาคม ครับ

มีผู้เสียหายรายอื่นก็เริ่มไม่ได้เงิน
ก็เริ่มเอกใจโดนโกงหรือเปล่า
สอบถามไปที่ฟาร์มว่าจะได้เงินปันผลไหมเนี่ย
เดือดร้อนนะไม่มีเงินเลี้ยงลูก

ฟาร์มบอกว่าได้เงินแน่นอนรอก่อนรอก่อน

ตัวเธอเองเนี่ยลงทุนไปแปดแสนบาท
โอ้โห
ระยะปันผลนะคะเขาให้รอหกเดือน
รอหกเดือนถึงจะได้
เนี่ยหนูครบหกเดือนรอบแรกก็ยี่สิบห้ากรกฎาคม

คือผู้เสียหายท่านนี้นะคะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
แล้วเอาเงินมาลงทุนถูกโกงหมดตัวไม่มีเงินเลี้ยงลูก
ถึงขั้นจะคิดสั้นฆ่าตัวตายเลยนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
คุณกันจอมพลังยืนอยู่ข้างก็คือมาช่วยเหลือเหยื่อทุกคน

ใช่ค่ะว่าโอ้โหมันหนักมากเลยอะหนึ่งในคณะกรรมการของฟาร์ม
เขาอ้างตำรวจเขาอ้างผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคม
เขาอ้างสื่อมวลชนว่าเป็นพักพวกเขา

อ้างหมดเลย สุดท้ายก็เลยไปแจ้งความ
ก็เลยรู้ว่าไม่ได้มีใครไปอยู่เป็นพวกเขาไปอยู่ข้างเขาอืม
ตำรวจผู้ใหญ่สื่ออะไรไม่มีใครไปรู้จักเขาเลยอะค่ะ
วันนี้บอกไม่ห่วงค่ะสื่อเป็นของเราตำรวจเป็นของเราเนี่ย
อ้างแบบนั้นบริษัทนี้เหมือนกับเคยหลอกคนมาลงทุนแล้วนะคะ

ก็เลยบอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
กลุ่มผู้ต้องหาออกนอกประเทศไปแล้ว

ออกนอกประเทศไปแล้วค่ะกำลังเร่งออกหมายจับนะคะ
จากข้อมูลพบว่ามีผู้ต้องหาที่มีประวัติจดทะเบียนบริษัทสามคน

สินของผู้ต้องหาตรวจสอบว่าอยู่ในประเทศไทยแค่ส่วนหนึ่ง
เหมือนจะเอาทรัพย์สินหนีออกนอกประเทศไปแล้วด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ
เพราะมีผู้เสียหายเยอะจะมีใครมาเกี่ยวข้องเพิ่มเติมหรือเปล่า

พฤติกรรมของกลุ่มผู้ต้องหาเข้าข่ายความผิดฐานช่อกงประชาชน
กู้ยืมเงินอันเป็นการช่อกงประชาชน
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จตามพรบคอมนะคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นตอนนี้มีผู้เสียหาย
เรื่องของฟาร์มเห็ดที่ถูกหลอกให้ไปลงทุนนะคะ อ่า
โหยมิ้วบอกว่าหกสิบคนก็เยอะก็ว่าเยอะแล้ว
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่า สามพันห้าร้อย คน

โอ้โหหรืออาจจะไปแจ้งความไว้ที่อื่นหรือยังไง
แล้วพี่อุ๋ยคุณผู้ชมคะดูหน้าจอค่ะ
มูลค่าความเสียหายรวมแล้วกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท

แล้วหนีออกนอกประเทศไปแล้วอะ

หลอกแล้วหลอกอีกไม่เคยโดนจับสักทีหลอกอยู่

โดยอาจจะไปดำเนินการอยู่

โอ้โหเรื่องนี้ต้องขยายผลต่อจริงค่ะ